เทนนิสถือเป็นหนึ่งใน สิบหก ชนิดกีฬาของโครงการ Sport Hero ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยใช้ในการปั้นนักกีฬาเยาวชน สู่เส้นทางระดับชาติ
โดยอาจารย์พัชรพลคำสมาน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมเทนนิสเยาวชนจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้สะท้อนมุมมองสิ่งที่อยากร้องขอในโครงการ Sport Hero ว่าควรเพิ่มค่าตอบแทนการฝึกซ้อมให้กับนักกีฬารวมถึงค่าเดินทางไปแข่งขันยังต่างประเทศ
และที่สำคัญน่าจะขยายอายุนักกีฬาในโครงการจากอายุ สิบถึงสิบแปด ปีไปสิ้นสุดในอายุ ยี่สิบ ปีแทน ก็มีเรื่องค่าตอบแทนเรื่องค่าตอบแทนที่ที่ที่รายเดือนเนี่ยก็ก็อยากให้แบ่งเป็นเป็นเกรดระดับผลงานของฝีมือ

ขอเพิ่มเงินเวลาไปแข่งต่างประเทศอย่างนี้ค่ะ
ในบางรายการมันต้องใช้ตังค์เยอะ
แล้วก็ค่าเดินทางอย่างนี้ค่ะ
ด้านนายประชุมบุญเทียมผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาภูมิภาค

ได้พูดถึงประเด็นการเพิ่มค่าตอบแทนรายเดือนนักกีฬา

ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณา

เช่นเดียวกับค่าเดินทางไปแข่งขันในรายการต่างๆ
กกทได้เตรียมแผนรองรับไว้หมดแล้ว
ฉบับร่างนี้ได้ผ่านที่ประชุมคณะกรรมการบริหารแล้ว

ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย ต่อเดือน

เพราะฉะนั้น ทางกกทก็ต้องขยายอายุตามสหพันธ์
นะครับเช่นสิบเก้าปีถึงยี่สิบปี
อันนี้อยู่ในข้อบังคับเตรียมขยายอายุให้
นับเป็นข่าวดีของบรรดาน้องนักกีฬาในโครงการ Sport Hero
ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเล็งเห็นปัญหา

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน